รายงานบอกว่ามวลชนจากหน้ารัฐสภาตอนนี้เริ่มไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะคะ
เราไปติดตามจากคุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะเชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
และกลุ่มแกนนำต่างๆได้มีการนัดหมายให้มาชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ตอนนี้บรรยากาศเริ่มคึกคักนะครับมวลชนนั้นเริ่มทยอยเดินทางมาร่วมกันชุมนุมอย่างต่อเนื่อง
อย่างบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังนะครับตอนนี้ทางแกนนำก็ได้มีการขึ้นประสัยบนเวทีแล้วนะครับ
นั่นคือนายทัชพงศ์แก่ดำหนึ่งในแก่นำของวันนี้บอกว่า
จดแจ้งตามพรบการชุมนุมสาธารณะกับทางตำรวจสนชนะสงคราม
ถูกต้องตามกฎหมายโดยขอไว้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ขณะที่บรรยากาศตอนนี้ด้านบนเวทีนั้นอยู่ระหว่างการปราศัยเนื้อหานั้น
ก็จะเป็นในเรื่องของการไม่เห็นด้วยกับการโหวตลงมตินายกรัฐมนตรีของสว.
สวนทางกับการลงคะแนนเสียงของประชาชน
รวมทั้งแสดงความไม่เห็นด้วยที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นลงมติให้นายพิธา
ปฏิบัติหน้าที่การเป็นสอสอในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับส่วนที่บริเวณด้านหลังนะครับ
ด้านหลังเวทีนั้นจะเป็นใจกลางของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
มีมวลชนบางส่วนนะครับขึ้นไปติดป้ายด้านบนนะครับ

แล้วก็ชูขึ้นเหนือศีรษะเพื่อให้สื่อมวลชนนั้น

ส่วนการจราจรครับคุณผู้ชมการจราจรณตอนนี้
บริเวณวงเวียนรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
ก็ได้มีการปิดถนนเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่า โดยรอบนอกนั้นก็ยังสามารถสัญจรได้ตามปกตินะครับ
แต่ว่าจะมีการปิดถนนทั้งหมดหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับจำนวนมวลชนที่จะเดินทางมา

วันนี้จะมีการ เผาโลงศพสวและก็คณะสารรัฐธรรมนูลจำลอง

คุณผู้ชมครับกลุ่มมวลชนตอนนี้ถือว่า
ยังเดินทางเข้ามาร่วมการชุมนุมอย่างต่อเนื่อง
โดยทางแกนนำนั้นบอกว่าในค่ำคืนนี้
น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง
แต่ว่ายังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นเซอร์ไพรส์เรื่องไหน
หรือว่าใครที่จะมาขึ้นมาปราศัยบนเวที

รายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ

ตอนนี้เราเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวกันแล้วนะคะ
น่าสนใจ ต้องจับตาหลังจากนี้ค่ะ